คือปรากฏว่าแน่นอนที่เขาพูดถึงวันแรงงานเนี่ยทุกคนจะพูดถึงแรงค่าแรงขั้นต่ำ

วันนี้ทุกคนก็บอกเฮ้ยมันถึงเวลาที่ต้องค่าแรงขั้นต่ำวันละห้าร้อยบาท
อืมคือตอนนี้เขาเรียกร้องกันบอกว่าอยากให้ค่าแรงขั้นต่ำมันสตาร์ทที่วันละห้าร้อยได้ไหม
เพราะว่าคือมันควรต้องปรับตามอัตราเงินเฟ้อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะบางทีเขาบอกว่าประเด็นเรื่องค่าแรงเนี่ยบ้านเรามันปรับตามประเด็นการเมือง

เพราะว่าแล้วแต่ว่านโยบายใครจะขึ้นมาบริหาร
แล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะทำได้
แต่เขาบอกแรงงานตอนนี้ลำบากโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานไทยตอนนี้คือต้องเจอปัญหาหนัก
แรงงานต่างด้าว บางคนบอก วิกฤตเลยใช่เพราะว่าตอนนี้พวกโรงงานต่างๆค่ะ
หรือสองถ้าเป็นแรงงานคนเขาก็ไปเอาแรงงานต่างด้าว
ที่ไม่ใช่แรงงานไทยเพราะว่าค่าแรงถูกกว่า
คือตอนนี้ประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยเขาเลยบอกว่า
นโยบายต่างเราเห็นหลายนโยบายเนาะพี่มดเนาะที่ว่า
เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำพอเป็นรัฐบาลปุ๊บขึ้นปั๊บทันทีเท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่ามันก็เป็นแค่นโยบายหาเสียงมันไม่ยั่งยืน
มันควรต้องกำหนดไปเลยว่าจะให้ค่าแรงขั้นต่ำแรกเข้าเท่าไหร่อย่างไร
มีโครงสร้างปรับเงินเดือนประจำปีเหมือนพนักงานบริษัท
และค่าแรงขั้นต่ำก็ต้องเพิ่มตามอัตราเงินเฟ้อด้วยไม่ใช่ปรับตามประเด็นการเมือง
ตอนนี้เขาบอกว่าแรงงานที่คิดหนักและน่าเป็นห่วงจริง ๆ คือ แรงงานที่ใช้แรงงานจริงๆอะค่ะไม่ได้ใช้ทักษะ
เพราะว่าพอไม่ได้ใช้ทักษะปุ๊บอย่างนี้ค่ะมันก็ทำให้การจ้างงานในโรงงานเนี่ยส่วนใหญ่เขาลดลง
เพราะว่าการจ้างงานบ้านเราตอนนี้มันเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีแล้ว
เราเห็นหุ่นยนต์เสิร์ฟกันหลายร้านแล้วถูกป่ะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าเมื่อก่อนประเทศไทยของเราเป็นหับผลิตรถยนต์ เขาบอกว่าผลิตรถยนต์จริงๆชิ้นส่วนรถยนต์ทั้งหลาย ใช่
เมื่อก่อนประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตการเมนต์อันดับต้นๆ ของโลก วันนี้ ฐานการผลิตเนี่ยย้ายไปอยู่ที่เวียดนามเพราะ อะไรฮะค่าแรงของเวียดนามถูกกว่า ถูกต้องไหมใช่ ค่ะ แรงงานเนาะอืม ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมันลงเครื่องจักรหมดเลยเพราะฉะนั้นแรงงานที่ใช้แค่แรงจริงจริงอะ
ก็เลยเหมือนกับถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรด้วยเทคโนโลยีแบบนี้
เขาเลยบอกว่าตอนนี้แรงงานไทยหันมาประกอบอาชีพอิสระเยอะขึ้นแล้ว
อยากเรียกร้องให้กฎหมายแรงงานเข้ามาช่วยเหลือหน่อย
คือแรงงานนอกระบบเนี่ยควรจะได้รับสิทธิประโยชน์
หรือว่าเรื่องของสิทธิ์ต่างเทียบเท่ากับแรงงานในระบบ
อยากให้มีการแก้กฎหมายแรงงานเขาบอกเลยว่ารัฐบาลชุดต่อไป
ไม่รู้แหละว่าใครจะได้แต่สิ่งที่คุณควรจะต้องเร่งทำ
คือแก้กฎหมายแรงงานทั้งในและนอกระบบให้มีการคุ้มครองเท่าเทียม
แรงงานนอกระบบต้องมีสิทธิ์ประกันสังคมแบบทั่วหน้า
มีเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยเหมือนกัน
ภาครัฐเองก็ควรจะต้องมีระบบประกันรายได้ให้กับแรงงานด้วย
เขาก็บอกเลยว่ารายได้ที่เหมาะสมกับค่าใช้จ่ายปัจจุบัน
มันควรจะเป็นวันละห้าร้อยถึงหกร้อยบาท
นึกง่ายวันนี้หนึ่งวันเราใช้ชีวิตกันอะพี่มด ใช้เงินกี่บาท

ค่าทางด่วนห้าสิบไปกลับร้อยหนึ่งอะ ถูกต้องไหม พวกเขาคงแบบเอา
ค่าทางด่วนอาจจะแต่ค่าเดินทางของของคนที่อยู่กรุงเทพ
รถโดยสาร กรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ย
เขาบอกต่อวันเลยนะไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบบาท

ค่าข้าวบางที่เนี่ยเขาบอกตามโรงงานก็จะมีสวัสดิการ

ก็ร้อยหนึ่งตีซะร้อยหนึ่ง ก็ร้อยหนึ่ง
อันนี้ยังไม่รวมส่งลูกส่งหลานเรียนนะฮะ ใช่
ถ้าสมมุติมีลูกอีกลูกไปโรงเรียนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่าเดินทางค่ากินข้าวสามมื้อ
ค่าใช้จ่ายส่วนตัวอีกสักนิดนึง
หลายอย่างมือท้องมือถืออีกอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นวันหนึ่ง๓๐๐มันไม่พอ
เขาเลยบอกว่ามันควรจะอยู่ที่ประมาณสักห้าถึงหกร้อย
และอีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากได้คือ
อยากให้มีเรื่องของการพัฒนาทักษะแรงงาน
อันนี้เขาฝากไปถึงแรงงานด้วยคนที่เป็นแรงงานเองด้วยคือ
หลายคนเคยชินกับการทำงานว่าเออเราก็ใช้แรงของเราในการทำงานใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ใช้แค่แรงงานมันไม่ได้แล้ว
ต้องมีการพัฒนาทักษะเพิ่มเติมด้วย
และแรงงานในอนาคตต้องมีหลายอาชีพในการเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง
เพราะทุกวันนี้โลกออนไลน์มันเติบโตเยอะขึ้น
ถ้าแรงงานสร้างรายได้เพิ่มได้มันก็เป็นผลดีต่อ หนึ่ง ตัวเอง

เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
สำหรับแรงงานเองก็เป็นเรื่องสำคัญใช่
ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนยังไงได้บ้าง
เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาโอ้โหแรงงานขาดรายได้กันแบบตกงานกันเยอะมากอะ
ก็อย่างที่เขาบอกว่าบางคนอะวันนี้ไอ้โรคภัยไข้เจ็บอะ

ปรากฏว่าไอ้วัยแรงงานที่ป่วย
ป่ะคะทำงานถึงอายุหกสิบปีก็ไม่ได้มีบำเน็ตบำนาน
เขาบอกว่าอยากได้ระบบช่วยเหลือเรื่องนี้หน่อย
แล้วก็เขาฝากไปบอกถึงแรงงานทุกคนด้วยว่า
เวลาสมมุติในจ้างหรือว่าที่ต้นสังกัดอะไรอย่างนี้
เขามีการอบรมมีเวิร์คชอปเรื่องของการแบบว่าเอ่อ
พัฒนาทักษะให้ไปอบรมให้อะไรอย่างนี้

คุณไปเติมความรู้ไปเติมทักษะของตัวเอง

จริงทุกวันนี้คนเราต้องทำได้หลายอย่าง